ของกินของอร่อยยังไม่หมด

คาเฟ่น้องใหม่มาแรงแสงโครงจริง
โค้งจริงใครก็รู้จักในจังหวัดพิศนุโลก
นี่ทีเด็ดซี่โครงหมูบาร์บีคิวบิ๊กไซต์

ราคาหกร้อยเก้าสิบบาท

จัดใหญ่จัดหนักเขาเรียกว่าต่อใหญ่ต่อยหนัก

แล้วก็มีแบบพิเศษรวมนะทั้งซี่โครงแซลมอนสเต็กปีกไก่ไส้กรอก
หอยแมลงคู่ชีสแล้วก็อีกมากมายเนี่ยไอ้
แบบจัดใหญ่จัดเต็มแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
แล้วเขามีเครื่องดื่มให้ได้จวดกันด้วย

นี่ไงพวกกาฟงกาแฟชาไหมล่ะ
อิตาเลียนโซดาจะได้จวดจ้าดสดชื่น

ทุกเมนูเขาบอกว่าพิถีพิถันอย่างมาก
แล้วเขาเลือกวัตถุดิบมาอย่างดีสดใหม่สะอาดทุกวัน
ไปถามเจ้าของร้านคุณธัญญาต่างพันธ
เขาบอกแว่ บอกว่าครับเมนูของเขานะซี่โครงหมูบาร์บีคิว big size
เป็นอาหารจานเดียวที่แบบว่าหลายคนเลือกที่จะทานกัน
แล้วถ้าจะกินให้อร่อยกินกับมือ

เขามีถุงมือให้ แต่เขามีถุงมือ

เขาบอกว่าร้านของเขาเนี่ยบรรยากาศดี
แถมยังที่จอดรถสะดวกอีกด้วย

แล้วเขารับจัดงานเลี้ยงต่าง
ก็มีเหมือนกันนี่หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว
รวมไปถึงในเฟซบุ๊คแฟนเพจคุณไปเสิร์ชดูก่อนได้
ไปดูรูปภาพไปดูให้ถ่องแท้ว่าแต่ละเมนูของเขาหน้าตาเป็นอย่างไร
เปิดทุกวันนะไม่มีวันหยุดสิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มยี่สิบสองนาฬิกา
แล้วสามารถสั่งล่วงหน้าได้ด้วย คุณผู้ชมฮะมันดีสุดขนาดนี้ยังดีไม่พอ ค่ะ
เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดให้อีกต่างหาก
คุณผู้ชมชาวพิศนุโลกจะไม่ไปจริงเหรอ
ไปลองดูหน่อยว่าไอ้โปรเด็ดโปรดีมันคืออะไร
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกคนนะคะ
หากคุณลูกค้าบอกว่ารู้จักร้านเรานะคะ มาจากรายการตลอดข่าวนะคะ
ก็รับส่วนลดไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ จากทางร้านเรานะคะ
เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อชุดต่อใหญ่ต่อยหนักจัดเต็ม
นะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ก็รับไปเลยค่ะ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ย้ำนะคะ แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ โอ้โห

ดูดูเมื่อกี้ที่เห็นเขามาพูดอะ
ลูกสาวเจ้าของร้าน น้องมิ้น เห็น อ๋อน้องมิ้นน้องมิ้น
แล้วร้องอ๋อมิม เออไม่รู้จักเหรอ รู้จัก
คุณเห็นสาวคุณก็อ๋อหมดเลยรู้จักไปหมด
ก็เคยเคยแบบผ่านแบบว่าเราอยู่ที่พิศนุโลก

บอกว่าดูมาจากรายการตลอดข่าว

เคยไปจริงไหม

แต่ตอนนั้นยังไม่มีร้านนี้ร้านนี้เข้ามาใหม่ วันนี้คุณพลาดแล้ว

เชิญชวนชาวพิศนุโลกหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะ
ลองไปกันดูครับ ทานอาหารอร่อยกันมาหลายเมนูแล้ว